เหตุการณ์นี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ย
พลเอกประวิทย์ท่านได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้

เป็นการท่องเที่ยวที่ไม่ฟังคำ
ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่เตือนเอาไว้
แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวในลักษณะที่เป็นทัวร์ผิดกฎหมาย

วันนี้เนี่ยพลเอกประวิทย์ก็ออกมาขอโทษนะคะ
บอกว่าถ้าหากว่าการให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย

ทั้งผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

ในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ
ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ

ช่วยเหลือการนำศพศพกลับ การดูแลในเรื่องสิทธิการประกันภัยนะถ้าคนใดไม่มีสิทธิประกันภัย
บาลไทยเราก็ตั้งกองทุนประกันภัยนี้ไว้ให้เขาเพื่อจะดูแลนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่ง เมื่อไรก็ตามที่สถานการณ์มันเริ่มมีปัญหาเริ่มอากาศเราอยู่ในทะเลเนี่ยมันต้องเรียก

ออกคนที่หนึ่งคนสองคนที่สามนะ

ทำหรือเปล่า
ไปถามเขาดูนะคนที่ยังอยู่อะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอก
ว่าเมื่อกู้ซากเรือแล้วก็ต้องตรวจสอบหาหลักฐาน
ตรวจสอบดูว่าสาเหตุของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าทางการจีนโดยประธานาธิบดีศรีจิ้นผิง
ก็ออกมาขอบคุณการดูแลและการช่วยเหลือของทางการไทย
มั่นใจว่านักท่องเที่ยวจีนก็จะยังคงเดินทางมาเที่ยวบ้านเรานะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าทุกฝ่ายต่างก็ให้กำลังใจ
ส่วนการตรวจสอบว่าผู้ประกอบการเรือเข้าข่ายทัวร์ศูนย์เหรียญหรือเปล่า
ตอนนี้ก็มีการดำเนินคดีไปหลายคดีแล้ว
รวมถึงการตรวจสอบทรัพย์สินที่เข้าข่ายว่าฟอกเงินหรือเปล่านะคะ
ขณะที่นายวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่า
หารือเรื่องนี้นะคะแล้วก็คาดการณ์ถึงจำนวนผู้ประสบภัย

แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะนำงบประมาณไปให้ในส่วนไหนบ้าง
ยืนยันว่าประเทศไทยทำงานเต็มที่ตามหลักเกณฑ์
โดยมีเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือกว่า แปดร้อย คน
ตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ยังคงหาผู้สูญหายอยู่
ทางการจีนก็ขอให้ประเทศไทย
รายงานผลความคืบหน้าเป็นระยะ
เพื่อให้พี่น้องของผู้ประสบภัยได้รับข่าวสารอย่างต่อเนื่องค่ะ
ศพเนี่ยทำให้ เสร็จครบได้พร้อมทุกคนละ ตอนนี้ก็มีญาติมาติดต่อเรียบร้อย สิ่งที่รอขั้นตอนอันเดียวคือฝ่ายคือเรายืนยันด้วยว่าศพนี้มีรายละเอียด
แต่ว่าเราจะปล่อยศพให้กับใครหรือไม่นั้นเนี่ยต้องมีเอกสารที่ยืนยันมาจากทางฝ่ายทางการจีนว่าเขาเป็นผู้มีความสัมพันธ์ที่จะเป็นญาติเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าปล่อยศพไปให้ผิดคนเนี่ย
จะเป็นเรื่องที่ยุ่งมากเลยครับ
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ความสูญเสียของนักท่องเที่ยวชาวจีน
เกิดขึ้นเพราะว่าไม่ฟังคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา
รวมถึงเป็นการท่องเที่ยวแบบลักษณะทัวร์ผิดกฎหมาย
ทำให้ชาวจีนเกิดความไม่พอใจ
พลเอกประวิทย์ท่านย้ำว่าสิ่งที่ให้สัมภาษณ์ไป

ไม่ได้หมายถึงการดูแลให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ
พลเอกประวิดท่านย้ำว่าสิ่งที่ให้สัมภาษณ์ไป
เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องของการช่วยเหลืออีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของการช่วย

ก็ดำเนินการถ้าผมพูดอะไรไม่ไม่พอใจเขา
ก็ต้องขอโทษนะซึ่ง

ผมก็ได้สั่งการให้กองทัพเรือเนี่ยให้ตำรวจน้ำเนี่ยได้ไปช่วย
เหลือดำเนินการ ต่อชาวจีนที่ที่บาดเจ็บและเสียชีวิต
ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเรา
ก็ได้พยายามรัฐบาลถือว่าเป็นเป็นเป็นเป็น
การเป็นการดำเนินการที่จะช่วย
เหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับส่วน
เรื่องของการทำผิดนั่นก็เป็นเรื่องของการสอบสวน
ดำเนินการของตำรวจว่าไป ส่วนในดอนปรมัตถ์วิ